วันนี้พิธีทางศาสนาอิสลามนะคะกำลังดำเนินการอยู่ในห้องโถงชั้นล่าง
อาคารมูลนิธิพวงอภัยวงศ์นะคะ เห็นท่านอภิรักษ์โกษโยธินนะคะ
เดินทางมาถึงแล้วเช่นกันนะคะ ทั้งหล่อใหญ่
ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะสู่พรรคประชาธิปัตย์ของเรา ส่งเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าข้างหลังผมข้างในยังไม่ได้ยินท่านหัวหน้า
โยธินอยู่ด้านหน้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะเป็นไปด้วยความ
ใจที่พวกเราเดินทางกันมาไทยเสียงธงนะคะ ท่านอาจารย์ธง เพื่อไทยสวัสดีครับ และเหล่าโยกนะมองไปปั๊บเห็นเลยนะครับท่านกรจติกาวนิชนะครับ พระเจ้าท่านบอกว่า บัลลังก์ที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยเป็นบัลลังก์แห่งพระโพธิญาณหรือว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรม
ธุ

สาธุ สังขาตัง โลตังกวิทู ตันติพุทธิง นะโมพุทธายะ นะ

ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะ ขอเรียนเชิญทั้งสามท่าน
ขอกราบเรียนเชิญพระท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จุดธูปเทียนบูชาฤกษ์ในพิธีบวงสรวงองค์พระแม่ธรณี
โอมนะโม ภะคะวะเตวาสุเทวา องค์พระแม่พระธรณีผู้ ทรง เมตตา ขอกราบเรียนเชิญ
ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จุดธูปเทียนบูชาฤกษ์ในพิธี
บวงสรวงองค์พระแม่ธรณีค่ะ ค่ะ
และขอกราบเรียนเชิญท่านจุติไกรฤกษ์รักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์
จุดธูปเทียนบูชาฤกษ์ในพิธีบวงสรวงองค์พระแม่ธรณีขอกราบเรียนเชิญ นะคะเครื่องสังเวย ท่านใดประสงค์จะไปเป็นมงคลนะคะแบ่งปันกันนะคะ ท่านละหนึ่ง นะคะสำหรับผู้ใส่
ขอข้างล่างนิดนึงครับ
กล้องล่างครับ
บอก
ท่านคะ